คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า
ที่มาจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ
วันนี้พบผู้ติดเชื้อในไทยสามคนนะครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่มาจากปู่ย่าของครอบครัวนี้
เดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมาแล้วคนที่เป็นปู่มีไข้ขึ้น
แต่ปกปิดข้อมูลไม่ยอมบอกแพทย์แต่แรก
ว่าไปประเทศที่มีความเสี่ยงมา

ถูกเปิดเผยว่าเดินทางมากับสายการบินไทยแอร์เอเชียเอ็กซ์
เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภายหลังสายการบินแอร์เอเชียทราบเรื่อง

พร้อมให้ความร่วมมืออย่างใกล้ชิด
ต่อด่านควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก
โดยเฉพาะการแจ้งผู้โดยสารที่เข้าข่ายเฝ้าระวังโดยตรง
รวมทั้งให้ลูกเรือในเที่ยวบินดังกล่าว

เพื่อสังเกตอาการเฝ้าระวัง

คุณปู่คุณย่าที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เดินทางไปฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น

ตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

และยังใช้ชีวิตตามปกติกับครอบครัว

เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์

แต่ผู้ป่วยไม่ได้แจ้งประวัติการเดินทาง
ไปประเทศกลุ่มเสี่ยงกับคุณหมอที่รักษา
จนกระทั่งวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

ทั้งสองคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นอกจากนี้ในครอบครัวคุณปู่คุณย่า

ที่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นกับคุณปู่คุณย่า
แต่อยู่บ้านเดียวกันคลุกคลีกัน

น้องซึ่งเรียนที่โรงเรียนพระหฤทัยดอนเมือง

ล่าสุดโรงเรียนสั่งปิดจนถึงวันที่เก้ามีนาคม
นอกจากนี้ยังได้มีการขยายผลไปที่พ่อของเด็กชายวัยแปดขวบ
ซึ่งทำงานที่ธนาคารธนชาตสาขาดอนเมือง และทางธนาคารได้ออกประกาศสั่งปิดสาขาดอนเมือง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ล่าสุดประกาศจากธนาคารธนชาต
ผลตรวจพ่อของเด็กไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ให้หยุดเฝ้าดูอาการต่ออีก สิบสี่ วัน
นายแพทย์พิทักษ์ฐานบัญชาผู้อำนวยการโรงพยาบาล บี แคร์ Medical Center เปิดเผยว่า
หลังจากที่มีการพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลได้ติดต่อสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง
พร้อมกับย้ายผู้ป่วยเข้าพักรักษาตัวในห้องความดันลบ และได้มีการส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลบำราศนราดูร
และสถาบันโรคทรวงอกเรียบร้อยแล้ว ส่วนบุคลากรของโรงพยาบาลที่ได้สัมผัสและใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายนี้จำนวนกว่า สามสิบ คน
เบื้องต้นผลตรวจเป็นลบคือไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ยังต้องตรวจซ้ำในช่วงเวลา สิบสี่ วัน
ต้องเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังตนเองสังเกตอาการนะครับแต่ที่สำคัญคือถ้าถ้าไปโรงพยาบาลนั้นเนี่ย
ก็ขอให้ให้ประวัตินะครับว่ามีการเดินทางไปยังประเทศที่มีการแพร่ระบาด
หรือเป็นประเทศที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ประกาศ เตือนไว้นะครับ
ตรงนี้จะทำให้ บุคลากรทางการแพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้น
ผมคิดว่าก็จะเป็นประโยชน์กับทั้ง ทั้งตัวคนไข้เองจะได้รับการ
ตรวจวินิจฉัยที่รวดเร็วนะครับรักษารวดเร็ว
แล้วก็ครอบครัวก็จะได้เฝ้าระวัง บุคลากรการแพทย์ก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขได้ติดตามผู้ป่วยใกล้ชิด ร้อยเปอร์เซ็นต์
และขณะนี้อยู่ระหว่างการติดต่อผู้ร่วมทริปท่องเที่ยวและเที่ยวบินเดียวกันทั้งหมด
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ย้ำว่าขอให้ทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือในการควบคุมโรคเพื่อให้ประเทศไทยอยู่ในระยะสองได้นานที่สุด
แต่หากเข้าระยะที่สามทางกระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมไว้แล้ว
ส่วนประชาชนที่ต้องการเดินทางไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยงควรชั่งใจขอให้คิดถึงส่วนรวมเป็นสำคัญ
ขณะที่สายการบินที่จัดโปรราคาถูกไปยังประเทศกลุ่มเสี่ยง ก็ต้องคิดถึงผลกระทบกับคนไทยจำนวนมาก
เช่นเดียวกับบริษัททัวร์ที่จัดโปรไฟไหม้ขอให้คิดมากๆถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมา
สุภัตราศรีปัชฉิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน